คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งมาดู กันหน่อยค่ะครับ
คือมีคนไปติดป้ายเป็นป้ายไวนิวขนาดใหญ่เลยนะ
แถวสะพานลอยใกล้กับเซ็นทรัลชนบุรี
ข้อความในป้ายคือคนโกงเงินโกงแชร์
มีทั้งรูปมีทั้งบัตรประชาชนมีข้อมูลอะไรเสร็จสับเลย
ตำรวจเขาไปเจอไม่รู้ว่าป้ายนี้มันมาได้ยังไงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานช่วงเย็นตำรวจเขาก็ได้รับแจ้ง
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์กิติสิริพรกุล
เหตุที่มีคนแจ้งมาว่ามีคนนำป้ายมาติดประจานผู้ที่โกงแช
เอาไว้บริเวณสะพานลอยหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชนบุรี
ตอนไปถึงเนี่ยก็เจอเป็นป้ายไวนิวมีภาพใบหน้าบัตรประชาชน
ข้อความอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่คือโกงเงินโกงแชร์
ติดอยู่บนสะพานลอยแล้วก็มีพื้นที่โดยรอบด้วยนะคะ
เหมือนกับเป็นการประจานคนในภาพ
แล้วเนี่ยค่ะเราก็ไปสอบถามนายบรรจบเปี่ยมใจ
เขาเป็นคนดูแลคิวรถแท็กซี่แถวนั้น
ก็ไปถามบอกพี่บรรจบเห็นไหมไอ้ป้ายที่คนเอามาติด
เขามาติดตอนไหนแล้วใครเป็นคนเอามาติด
บรรจบบอกว่าผมไม่รู้เลยว่าเขามาติดตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคนในรูปเป็นใคร
แต่ว่าข้อความเนี่ยก็เป็นการประจานเลยเนี่ยแหละนะคะ
ทีนี้ทางด้านผู้กำกับสพเสม็ดก็บอกว่า
การที่มีคนนำป้ายไวนิวมาติดบริเวณสถานที่สาธารณะแบบนี้

ตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
มีโทษอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวฟังผู้กำกับค่ะ ผู้ใดนะครับ
ปิดป้ายโฆษณาหรือกระทำการใดๆในที่สาธารณะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นนั้นๆเสียก่อนนะครับ
ซึ่งหากฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตาม
ก็จะมีโทษตามกฎหมายตามพรบดังกล่าวนะครับ
มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ
ซึ่งการกระทำอย่างนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยว่าโกงแชร์โกงเงินนะครับ
ก็ อาจจะมีความผิดนะครับตามพรบ ความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นนะ
การโฆษณานะครับ ซึ่ง จากผู้ที่กระทำแบบนี้อาจจะเป็นผู้ที่ถูกโกงแชร์
ก็ขอให้นะครับว่า เป็นผู้เสียหายถ้าได้รับความเสียหาย
ก็ขอให้นะไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับ
ที่สถานีตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุนั้น
นี่แหละค่ะทางด้านผู้กำกับบอกแล้วนะคะ
คนที่ติดป้ายนี้มีความผิดโดนปรับ ห้าพัน บาท
แล้วก็คนที่เป็นผู้เสียหายในภาพ
สามารถที่จะแจ้งความดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทได้ด้วยนะคะ